ชีวิตคนนี้นะคะน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชร
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เกิดเรื่องราวระทึกขวัญ
อุบัติเหตุที่แบบว่าขับฝ่าไฟแดงแล้วก็ชนรถ
แต่ว่ารถที่ชนเนี่ยไม่ใช่รถของน้องแบงค์นะคะ
เป็นรถของพระเอกอีกคนในวง

คุณผู้ชมค่ะอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ
ทำให้พี่เอสนะคะซึ่งเป็นพระเอกอีกหนึ่งท่าน

คือคุณแม่เสียชีวิตคุณเอสบาดเจ็บคุณแม่เสียชีวิตค่ะ
ตอนนี้นะคะงานศพจัดอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
แล้วก็ด้วยความที่คุณแบงค์เขางานเยอะ
น้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรเนี่ยก็เลยเป็นเจ้าภาพ ให้ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ
เรื่องงานกันบ้างค่ะส่วนเรื่องงานร้องเล่นลิเกตอนนี้นะคะ

แต่ทุกที่ที่ไปเนี่ยก็ขอร้องแม่ว่าให้ใส่หน้ากากหน่อยนะ
ส่วนงานละครค่ะมีติดต่อมาเหมือนกันนะคะ
รอเคลียร์คิวอยู่นะคะแต่ที่มาแน่ไม่ต้องรอ
คือธุรกิจนะคะซูกี้คาเฟ่ที่เปิดที่บ้านเกิดจังหวัดอายุทยาเป็นสาขาแรกนั่นเองค่ะ
โดยจะเปิดขายวันแรกวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะ
ตอนนี้งานแสดงก็เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วครับ
แต่ว่าอาจจะมีบางงานบางพื้นที่ครับบางเขตที่ ให้เลื่อนการจัดงานไป
งานแสดงละครหรือผลงานใหม่ๆ ตอนนี้ก็ อยากให้รอติดตาม
กันดูก็ รอรอคุยในเรื่องของคิว ต่างๆอยู่เลยครับ อืม
ตัวแบงค์ เองก็อยากให้ปีนี้เป็น เป็นปีใหม่ที่มีผลงานใหม่ๆให้แฟนคลับได้ ติดตามกันครับค่ะ อืม
แล้วก็เร็วๆนี้ก็ อ่ากำลังจะมีธุรกิจครับ ครับค่ะอืม
ปีนี้แบงก์ก็ทำธุรกิจแบบเต็มตัวเลย
เป็นธุรกิจร้านซุกี้บุฟเฟ่ครับที่อยุธยาเป็นสาขาแรก
เปิดขายวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ครับ เป็นวันแรกครับ

จริงเดี๋ยวไปอุดหนุน แต่ว่า